คุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่าก่อนหน้า

อย่างนางเอกสาวตัวแม่อ้ำพัชราภาก็โดนมาแล้วนะจ๊ะ

ใช่ล่าสุดก็มีเหมือนกันสาวแตงโมนิดา

พร้อมกับโพสต์รูปของเธอรวมไปถึงหลอกขายของแล้วก็รับเงินมา
แล้วก็หายไปในกลีบเมฆเรียบร้อยงานนี้
ต้องบอกเลยว่าคุณแตงโมเขาเข้าแจ้งความเรียบร้อยแล้วด้วยนะจ๊ะ
อย่าทำมันไม่ดี
ดาราสาวแตงโมนิดาพร้อมด้วยคุณพ่อโสพลพัชระวีรพงศ์
ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยโฆษณาและนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ให้กับตำรวจที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
ลงรูปของเธอจนอาจทำให้แฟนคลับเข้าใจผิด
นอกจากนี้ยังมีการลงรูปกระเป๋าแบรนด์เนมและเครื่องสำอาง
แต่กลับเชิดเงินหายเข้ากลีบเมฆ
ซึ่งสาวแตงโมได้เคยส่งข้อความตักเตือนผ่านแอปพลิเคชันไลน์
แต่ไม่เป็นผลจึงเข้าแจ้งความและไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อ
ซึ่งอินสตาแกรมที่ถูกต้องของแตงโมนิดา มีเพียงชื่อเดียวเท่านั้นคือ
เมลอนพีวีรพงศ์ค่ะ
มันเยอะมากเลยนะคะตรวจสอบความถูกต้องก่อนที่เราจะโอนเงิน
ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะเสียเงินเสียใจแล้วไม่ได้คืนนะ
การทำธุรกรรมทางการเงินผ่านโลกออนไลน์เนี่ยมันเสี่ยงอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นการตรวจสอบเนี่ยมันจะต้องตรวจสอบมากกว่าที่เราไปทำทางธนาคารอีกด้วยซ้ำไป
ระมัดระวังกันนิดนึงนะคะไม่งั้นคุณอาจจะต้องเสียเงินเสียใจเสียความรู้สึกเสียทุกอย่างอะ